ส่วนช่วงนี้ครับไปดูภาพรวมผลงานของนักกีฬาไทย
ในการขันโอลิปิก สองพันสิบหก ในปีที่ผ่านมากันครับ

จากสองชนิดกีฬาก็คือยกน้ำหนักและเทควันโดครับ

และต้องปรับปรุงเองนั้นก็มีเหมือนกัน
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
หากพูดถึงความสำเร็จของทัพนักกีฬาไทย
ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่บราซิล
กับผลงาน สอง เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน

ถือว่าสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนกีฬาชาวไทย
ที่ตามลุ้นตามเชียร์ได้เป็นอย่างดี
สำหรับกีฬาที่สร้างชื่อในครั้งนี้ได้มากที่สุด

กับอีกหนึ่งเหรียญเงินและหนึ่งเหรียญทองแดง
จากน้องแนนโสพิตาธนสารในรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัม
และน้องฝ้ายสุกัญญาศรีสุราชในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัม
ขณะที่เหรียญเงินนั้นได้จากน้องแต้วพิมซิริสิริแก้ว

หลังแพ้ให้กับสุกัญญาศรีสุราช
นักยกลูกเด็กรุ่นน้องไปอย่างน่าเสียดาย
ส่วนเหรียญทองแดงนั้นได้ในรุ่น ห้าสิบหก กิโลกรัมชาย

ที่คว้าเหรียญได้ในโอลิมปิกเกม

ผงาดคว้าเหรียญเงินมาครองได้แบบเหนือความคาดหมาย

หลังพ่ายให้กับจีนคู่แข่งในรอบชิงไปอย่างน่าเจ็บใจ

ได้มาจากน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจ
นักเทควันโดสาวสวยยอดกระตันยู

ทำให้ไทยจบอันดับที่ สามสิบห้า ของการแข่งขัน
ซึ่งดีกว่าครั้งก่อนในลอนดอนเกม สองพันสิบสอง

คราวนี้มาดูในเรื่องของความน่าผิดหวังกันบ้าง
หนึ่งในนั้นคือกีฬามวยสากลสมัครเล่น

ที่ฝ่าด่านอรหันต์มาถึงรอบสุดท้าย
ไม่สามารถคว้าเหรียญรางวัลได้เลย

ชัดชัยบุตรดีและอำนาจรื่นเริง
รวมถึงนักชกหญิงอย่างเปี่ยมวิลัยเล่าเปี่ยม
หรือจะเป็นตัวความหวังอย่างวุฒิชัยมาสุก
ต่างพบกับความปราชัยตกรอบแทบทั้งสิ้น

ของทัพกำปั้นไทยในโอลิมปิกเกมหนนี้
รวมทั้งกลุ่มนักกีฬาอาชีพที่เป็นตัวเต็งในการคว้าเหรียญทอง
ประสบความพ่ายแพ้หลุดวงโคจรไปแทบทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นน้องเมรัชนกอินทนนท์
นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวอดีตมือหนึ่งของโลก
เจอความกดดันเล่นงานพลาดท่าตกรอบ สิบหก คนสุดท้าย
ด้วยน้ำมือของคู่แข่งจากญี่ปุ่น
เช่นเดียวกับน้องนีสุธิยาจิวเฉลิมมิตร
นักยิงเป้าบินหญิงดีกรีมือหนึ่งของโลกตัวเต็งอีกคน
หลุดตกรอบคัดเลือกไปอย่างน่าเสียดาย
รวมถึงโปรเมเอริยาจุธานุการ
ที่ประกาศถอนตัวจากการบาดเจ็บที่หัวเข่า

ชวดลุ้นเหรียญโอลิมปิกสมัยแรก
ปิดท้ายด้วยเรื่องน่าเศร้าของสมาคมกีฬายูโด

ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเชิงตัดพ้อ
เรื่องไม่ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมยูโด

ร้อนถึงโค้ชแก้วชาญชัยสุขสุวรรณ
ผู้ฝึกสอนนักกีฬายูโดชุดลุยโอลิมปิก
ได้ออกมาพูดถึงความไม่โปร่งใสของสมาคมกีฬายูโด
ในเรื่องของการค้างจ่ายเงินเบี้ยเลี้ยงนักกีฬา
รวมถึงการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงคู่ซ้อมเกินกว่าความเป็นจริง
โดยมีการแจ้งความดำเนินคดีกับทางนายกสมาคมกีฬายูโด

ซึ่งถือเป็นรอยด่างที่ไม่น่าเกิดขึ้นกับวงการกีฬายูโดของไทย
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน